สวัสดีครับสวัสดีครับได้เวลามากัดให้สะบัดกับเราสามคนใน คู่กัดสะบัดข่าว
วันพระราชสมดีก็อยากจะมีแต่เรื่องดีๆติดตามพวกเรากันได้นะครับ

แล้วถ้าจะดีกว่านี้คุณผู้ชมส่งข้อความไลน์มาคุยกันไหม
คุยกันได้นะคะใครที่อยากจะคุยกับเราแล้วไม่รู้จะคุยอย่างไร
เผื่อแล้วกันนะเผื่อแฟนคนที่เพิ่งกลับมาติดตามเราไปครั้งแรกทำยังไงดี
เดี๋ยวเราจะขึ้นคิวอาร์โค้ดให้หรือใครใจร้อนทนไม่ไหวรอไม่ได้แล้วก็เปิดไปในไลน์
ไปที่เพิ่มเพื่อนพิมพ์แอดไทยรัฐเป็นภาษาอังกฤษนะคะ
ก็จะได้เป็นเพื่อนกับไทยรัฐแล้วก็ส่งข้อความมาข้อความคุณผู้ชมจะปรากฏหน้าจอเลย
คุยกันได้ทุกเรื่องทุกประเด็นโดยเฉพาะเรื่องที่เราเล่าข่าวกัน
มันมีหลายเรื่องที่บางทีเราอยากได้ความคิดเห็นคุณผู้ชมเหมือนกัน
ครับอะงั้นถามคุณผู้ชมแล้วลองตอบมาหน่อยได้ไหม
ว่าคุณมีเหรียญไหมเหรียญห้าบาทมีเปล่าเคยเห็นใช่ไหม
ค่ะมีแต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้ใช้นะ ไม่ค่อยได้ใช้เดี๋ยวผมรีบคลายออกมาก่อนผมมีอยู่เหรียญหนึ่ง
ใครใส่ปากคุณไว้คะ แหม เรื่องของเรื่องที่ต้องตามเหรียญห้าบาทเพราะมีเรื่องราว
โอ้โหหลายคนไปดูเรื่องของการตามล่าหาเหรียญห้าบาทในยุคเก่าสมัยเก่า
เรียกว่าพลิกแผ่นดินหาเลยนะ เรียกได้ว่ามูลค่าของมันน่ะถ้าไปขายจริงๆนะเป็นแสนเลยนะครับ
ก็เลยต้องถามดูว่าคุณผู้ชมมีเหรียญห้าบาทแบบนี้ไหม โอ้โหเก่ามากเลยค่ะ
มีคนรับซื้อเหรียญห้าบาทรัชกาลที่เก้าลาย เรือสุพรรณหงษ์รุ่นผลิตปี
สองห้าสองเก้า โอ้โหนานมาก
ผมเกิดปีสองห้าสองหกผมเกิดมาได้สักสามปีเหรียญนี้เพิ่งผลิต
เออแต่ว่าเราก็ใช้เหรียญนี้กันอยู่หลายปี
เอางี้ผมเคยเห็นเหรียญแบบนี้สมัยก่อนเนี่ยไอ้เหรียญแบบนี้ผมเคยเห็นแล้วเอามาปั่นแปะบ่อย
เอาจริงเหรียญแบบนี้แหละแล้วมันมีปัญหาอย่างหนึ่งคือในยุคก่อนสมัยก่อน
เหรียญห้าบาทมันเล็กกว่าเหรียญบาทเหรียญบาทสมัยก่อนมันไม่ได้เล็กแบบนี้นะ
ใช่เป็นเหรียญใหญ่กลม แบบ ใช่ มันกลายเป็นว่าเข้าใจผิดเอ้าเหรียญบาททำไมใหญ่กว่าเหรียญห้าบาทในยุคนั้น
เขาก็เลยมีการปรับเปลี่ยนเรื่อยมานะคุณผู้ชมนะโรยเหรียญห้าบาท
ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นะฮะ แล้วก็ เรื่องของเรื่องเขาบอกมีการสับสนสับสนกับเหรียญบาทในยุคนั้นที่เริ่มผลิตออกมาใหม่เพราะมันไซส์ใกล้เคียงกัน ครับ ค่ะ
เขาก็เลยเปลี่ยนเป็นเหรียญห้าบาทรุ่นวัดเบนจมบพิษเชื่อกันว่าเหรียญห้าบาทสุพรรณหงษ์ปีสองห้าสองเก้าเนี่ยเป็นรุ่นต้นแบบการผลิตที่นำมาใช้หมุนเวียน
ซึ่งมันมีจำนวนน้อยนั่นคือทำไมเขาถึงให้ราคาที่แพง มันมีจำนวนน้อยมากไง ลองไปดูนะคุณผู้ชมมีเหรียญห้าบาทแบบนี้ดูไหม อืม ค่ะ
แล้วเขาบอกว่าถ้าเอาไปขายแล้วก็ในกลุ่มคนที่เขาเก็บสะสมเหรียญ เฮ้ย แสนถึงสามแสนบาท
เขาขอซื้อเหรียญห้าบาทของคุณในราคาเหรียญละหนึ่งแสนถึงสามแสนบาท
เป็นไปได้ โอ้โหไปค้นที่บ้านก่อนได้ไหมที่หยอดกระปุกเอาไว้ยังมีอยู่ไหม
ทุบกระปุก เออนะคะ ใช่ไหมเออเอาเอาแต่ผมว่านะเหรียญเก่าๆอย่างเดียวไม่พอยุคนี้สมัยนี้บางคนก็ตามล่าหาธนบัตรเก่าๆด้วย
ใช่อย่างแบงค์สิบบาทคุณเคยเห็นไหม ทานอยู่แล้วแต่ทำเป็นเล่นก็หายากเหมือนกันนะ ทานทาน
ใช่ค่ะก็มานั่งนึกไงถ้าหากว่าธนบัตรหรือเหรียญในอดีตมีมูลค่าในปัจจุบันขนาดนี้งั้นเราเก็บเหรียญเก็บแบงค์ในปัจจุบันดีไหม

แต่ว่าไปดูเรื่องนี้หน่อยเห็นเขาบอกว่ามีประกาศล็อกดาวน์ที่ชนบุรีครับ

นี่ครับจากกรณีที่โลกโซเชียลครับ
แชร์กันเกี่ยวกับประกาศล็อกดาวน์ที่จังหวัดชนบุรี
เพราะว่ามีการระบาดของโรคติดต่อครับ
ทำให้ทางด้านศูนย์ต่อต้านข่าวปลอม
และสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดชนบุรีครับ
เขาได้ตรวจสอบหาความจริงแล้วนะครับ
พบว่าข่าวที่แชร์เนี่ยเป็นข่าวปลอมนะครับ
ดีจังเลยต้องรีบเช็คเลยนะ
ไม่งั้นเดี๋ยวคนชนบุรีเขาจะตกใจเขาจะไปไหนมาไหนลำบาก
ใช่เนี่ยโหพอเห็นข่าวแบบนี้หยุดงานยังนะยังไม่ต้องหยุด
เพราะว่าเขาไม่ได้ล็อกดาวน์นะฮะ
ซึ่งขณะนี้นะครับเขาก็ไม่มีมติ
ให้มีการล็อกดาวน์จังหวัดนะครับแต่อย่างใด
ซึ่งหากมีการระบาดของโรคติดต่อและล็อกดาวน์ทางภาครัฐ

ผ่านทางเว็บไซต์สามารถสอบถามได้ที่
คืออย่างนี้ครับคุณจูด้งคุณชิสาที่มันมีข่าวปลอมออกมาแบบนี้
แล้วหลายคนตั้งข้อสังเกตแล้วไปเชื่อ
เพราะว่าหลายจังหวัดที่เป็นจังหวัดท่องเที่ยว
มันเริ่มมีจำนวนผู้ติดเชื้อโควิดมากขึ้น
อย่างมีนัยยะสำคัญเพราะฉะนั้นต้องระวังด้วยนะ
ช่วงหน้าหนาวแบบนี้ผมเข้าใจประเทศเริ่มเปิด

หน้าหนาวนี่แหละเป็นช่วงสำคัญที่จะทำให้เราเป็นหวัดง่าย
โอกาสติดโรคติดเชื้อต่างก็ง่ายด้วย
แต่ว่าแต่ละจังหวัดเขาจะมีมาตรการยังไง
ก็ต้องรอดูในส่วนของนโยบายของแต่ละพื้นที่เหมือนกัน
ส่วนเรื่องของกัญชาก็มีคืบหน้ามาบอกกันนะคะ
โดยเฉพาะสายสูบสายเสพ

คือล่าสุดนะคะมีราชกิจจานุเบกษาออกมาว่ามีการคุมเข้มช่อดอกกัญชา
รายละเอียดเป็นยังไงติดตามเรื่องนี้กันนะคะ
กัญชาเสรีเราเคยได้ยินกันมาแหละ

จากประกาศกระทรวงสาธารณสุขออกมาในราชกิจจานุเบกษา
สำคัญเลยไอ้ตรงช่อดอกเนี่ยโอ้โหตัวเต็มคาราเบลเลย
มันคือรวมหลายสารอยู่ในนั้น
โดยเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาก็เปิดเผยถึงประกาศกระทรวงสาธารณสุขเรื่องสมุนไพรควบคุมหรือกัญชาปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ
ลงนามโดยนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเมื่อ วันที่สิบเอ็ดพฤศจิกายน ซึ่งประกาศนี้มีผลบังคับใช้วันนี้ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนเป็นต้นไปนะคะ ครับครับ
ได้ประกาศให้กัญชาเนี่ยเป็นสมุนไพรควบคุมที่มีค่าต่อการศึกษาหรือวิจัย หรือมีความสำคัญทางเศรษฐกิจเพื่อให้เหมาะสมกับสภาพการในปัจจุบันอืม
ประกอบกับมีการปรับเปลี่ยนระบบการกำกับดูแลกัญชาจากยาเสพติดให้โทษในประเภทที่ห้าเป็นสมุนไพรควบคุม
ก็คือจะต้องมีการปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์เนาะแล้วก็ควรมีการควบคุมไม่ให้นำกัญชาเฉพาะส่วนที่เป็นช่อดอกไปใช้ในทางที่ผิดวัตถุประสงค์ ของการคุ้มครองและส่งเสริมการใช้ประโยชน์จากสมุนไพร อืม
เป๊ะเลยนะเกี่ยวกับเรื่องของกัญชาเพราะว่าถ้ามันผิดกฎหมายขึ้นมาก็ติดคุกได้เหมือนกันนะครับ อะคุณผู้ชมไปที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาไปเจอกับผู้ชายคนหนึ่งท่าทางแปลกๆไม่รู้ไปโกรธใครมา ใช่ครับ
แต่เอาหนังกะติ๊กเนี่ยไล่ยิงรถชาวบ้านที่เขาผ่านไปผ่านมาแถวนั้นนะครับ
เนี่ยยืนอยู่ข้างถนนแล้วยิงหนังกะติ๊กแบบนี้
แล้วก็บอกมาเด้มาเด้ก็มาดิกราฟ
ถ้าเขาลงมาจริงผมว่าก็ลำบากนะ

แล้วมันก็ได้รับความเสียหายกันไปหลายคันอยู่เหมือนกันครับ
เนี่ยฮะเหตุมันเกิดอยู่ภายในชุมชนวัด
ราชบรรจงหรือว่าวัดตาดงในพื้นที่หมู่หนึ่ง
ตำบลลำตาเสาอำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
แล้วดูเขาก่อเหตุไม่ได้ยิงหนังกะติ๊กใส่รถอย่างเดียว
สักพักไปยิงหนังกะติ๊กหรือปลาก้อนหิน
ใส่ร้านค้าแถวนั้นด้วยครับ

เนี่ยตอนกลางคืนก็ตะโกนลั่นโวยวาย
ชาวบ้านเขาจะนอนไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันล่ะครับ
ก็เลยมีคนมาถ่ายคลิปเอาไว้แบบนี้
เพื่อเป็นหลักฐานแล้วแจ้งไปยัง
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่มาจัดการที
ซึ่งก็ต้องชื่นชมหน่วยงานภาครัฐนะครับคุณผู้ชมครับ
เพราะว่าเมื่อได้รับหลักฐานเหล่านี้แล้ว
แล้วเห็นแล้วว่าเออชายคนนี้ท่าทางจะผิดปกติ

ล่าสุดนะฮะวันนี้ยี่สิบสามพฤศจิกายนที่ผ่านมาฮะ
เจ้าหน้าที่พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัด
พระนครศรีอยุธยาพร้อมด้วยตำรวจสภ.วังน้อย
ลงพื้นที่ไปพร้อมนักข่าวเราด้วย

คนนี้อายุประมาณสักหกสิบเอ็ดปี
อยู่ในชุมชนวัดตาดงอยู่คนเดียว
ไม่มีญาติหรอกแล้วพอคุยด้วย
ก็ไม่คุยด้วย หรือคุยด้วยอุ้ย
ก็คุยแบบไม่ค่อยรู้เรื่อง
แล้วช่วงหนึ่งที่กำลังจะพา

ดูสิเขาขัดขืนยังไงบ้างครับ
เป็นไงกลัวไปแล้วผมไม่ได้กลับ

แต่สุดท้ายนะครับก็เกลี้ยกล่อม

สุดท้ายยอมฮะเก็บข้าวของ
ไปโรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยา

มีอาการผิดปกติทางไหน

ให้มันถูกที่ถูกทางครับคุณผู้ชมครับ

คนนี้เป็นเจ้าของร้านรถจักรยานยนต
แล้วก็เป็นผู้ถ่ายคลิปที่ไปร้องเรียนนั่นแหละ

เออโดนนั่นแหละ

ยิงหนังกะติ๊กใส่บ้างเอาหินมาปลาใส่บ้าง

ใช่แล้วล่ะครับคุณชิสาพรุนเลยต้องใช้คำนี้จริง
คือชายคนนั้นเนี่ยสร้างความเดือดร้อนจริงนะ

เด็กแถวนี้ไม่กล้าออกไปวิ่งเล่นแล้ว

แล้วผู้ใหญ่บ้านว่ายังไงบ้างไปถามผู้ใหญ่บ้านหน่อย
ผู้ใหญ่บ้านเชื่อว่าผู้ก่อเหตุนะ
น่าจะแบบว่าเคยนะเคยถูกกันแกล้งมาก่อน

เอาไว้เพื่อป้องกันตัวในลักษณะแบบว่าไม่รู้ใครมาดีหรือมาร้าย

ขณะเดียวกันตัวเขาเองก็คงมีสภาพทางจิตที่ไม่ปกติ

เพราะอยู่ก็เอาไอ้หนังกะติ๊กนั่นไปยิงใส่รถ

อย่างนี้ละกันยังดีนะ
ยังไงก็ต้องขอชื่นชมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหน่วยงานภาครัฐนะครับ

สังคมต้องได้รับการเปลี่ยนแปลง
ต้องมีคนช่วยกันสอดส่องดูแลเป็นหูเป็นตานะคะ

แวดวงของพระสงฆ์ก็เช่นกัน
ก็มีชาวพุทธที่เห็นอะไรไม่ชอบมาพากล

ก็แจ้งกันมามีคลิปหนึ่งในติ๊กต๊อกนะครับ
ผู้หญิงใส่นุ่งกระโจมอกแล้วก็ให้พระสงฆ์รดน้ำมนต์
หลายคนก็วิพากษ์วิจารณ์ว่ามันไม่เหมาะสมมันไม่โอเคเลยแบบนี้

ก็นี่แหละเรื่องนี้เลยถูกวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะอะค่ะ
คลิปนี้นะคะเกิดขึ้นที่วัดแห่งหนึ่งในอำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
แต่ว่าคลิปอื่นเนี่ยก็มีมากมาย
เป็นคลิปที่ผู้หญิงเขาก็แต่งตัวปกติมันรดน้ำมนต์นะคะ
แต่ที่มันสะดุดตาก็คือคลิปของผู้หญิงที่นุ่งกระจมอกนั่นแหละค่ะ
ทีมข่าวก็เลยสอบถามเจ้าหน้าที่วัดนะคะว่าพิธีรดน้ำมนต์เนี่ยมันเกิดขึ้นเนื่องจากสาเหตุอะไร
ทางเจ้าหน้าที่วัดก็ชี้แจงว่ามันเป็นการทำพิธี
ผู้ที่สนใจเนี่ยก็จะมาให้เจ้าอาวาสช่วยจัดการรดน้ำมนต์ให้
ทำแบบนี้ทุกวันตั้งแต่เช้าถึงเย็นค่ะ โอ้โหแสดงว่ามีคนมาเยอะ
ใช่นะท่านก็ทำให้แบบนี้โดยไม่มีการเรียกรับเงินปัจจัยนะคะ
ส่วนเรื่องของชุดในการรดน้ำมนต์เนี่ยทางวัดบอกว่า
ต้องให้ผู้ที่มารดน้ำมนต์เตรียมเอง ตามความเหมาะสมนะคะซึ่งบางคนก็ใส่เป็นเสื้อ อืม
แต่ว่าเคสที่เป็นประเด็นก็คือนุ่งผ้าถุงกระโจมอกมาเลยเนี่ยค่ะ
ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะก็สร้าง
แรงสั่นสะเทือนในโลกออนไลน์มากมายนะคะ

ขณะที่คนที่เขาเห็นด้วยหลายคนก็เคยทำแบบนี้

เพื่อความเป็นสิริมงคลเขาเขามีความเชื่อแบบนี้ไง
นี่เราแยกกันระหว่างเรื่องของรถน้ำมนต์กับเรื่องของการแต่งกายนะ
ประเด็นที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์ก็คือเรื่องของการแต่งกาย
คือเขาก็ตั้งคำถามคนที่เขามีความเชื่อเรื่องพวกนี้
อ้าวแล้วถ้าไม่ให้เขานุ่งกระโจมอกแบบนี้
จะให้เขาทำยังไงเขาอยากลดน้ำมนต์

แล้วแต่ความคิดเห็นนะเนาะก็แต่งให้มันเรียบร้อยอะ
ก็ว่ากันไปคุณผู้ชมคิดยังไงว่ามาสิ
ส่วนทางด้านผู้อำนวยการสำนักพระพุทธศาสนา
นายบุญเชิดกิติธรางกูลนะคะ
ท่านก็บอกว่าเบื้องต้นเห็นคลิปนี้แล้วก็เป็นห่วงเหมือนกันเรื่องความเหมาะสม
เพราะมันเป็นการประกอบพิธีที่พระภิกษุสงฆ์เนี่ยได้ใกล้ชิดกับศรีกา
แทบจะตัวต้องตัวต้องตัวกันเลยทีเดียวแต่ว่าท่านไม่ได้เอาแบบไม่ได้แตะผู้หญิงโดยตรงนะคะ
ขณะเดียวกันผู้ที่มาประกอบพิธีนุ่งกระจมอกรดน้ำมนต์เนี่ยท่านก็มองว่าไม่เหมาะสม
มันก็จะทำให้ดูภาพลักษณ์ไม่ค่อยดีต่อทั้งพระสงฆ์เองต่อพระพุทธศาสนาด้วย
และนอกจากนี้ท่านผอสำนักพุทธที่อายุทยาผอบุญเชิดยังพูดด้วยว่า
ปกติตามหลักพุทธศาสนาแล้วเนี่ยนะคะพระพิสุจะประพรมน้ำมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคล

ช่วงของการทำพิธีก็คือพูดง่ายเวลาเราสวดมนต์ไหว้พระเสร็จ
แล้วก็ท่านจะมีใบไม้หรือว่าอุปกรณ์พรมน้ำมนต์พรมให้เท่านั้น
ไม่มีการอาบน้ำมนต์แบบนี้แต่ว่าการอาบน้ำมนต์นี้ก็เพิ่งเป็นมาช่วงหลังนะคะ
ยังไงก็ตามค่ะคุณผู้ชมวันนี้ทางสำนักพระพุทธศาสนาจะลงพื้นที่ตรวจสอบวัดแห่งนี้อีกครั้งหนึ่ง
ป้องกันไม่ให้มีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมแล้วเดี๋ยวจะสร้างความเสื่อมเสียต่อศาสนาหรือว่าต่อวัดแห่งนี้
ส่วนผู้ที่มาทำพิธีกรรมทางเจ้าหน้าที่ก็จะกำชับด้วยว่าขอให้แต่งกายให้เหมาะสม
จริงถ้าแต่งกายเรียบร้อยเหมาะสมก็อาจจะไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ
เข้าใจได้เรื่องของการอาบน้ำมนต์มันก็เป็นเรื่องของความเชื่อของแต่ละบุคคล
เพื่อความสบายใจชำระล้างสิ่งไม่ดีเสริมสิริมงคลก็ว่ากันไป

อย่างนี้มันก็นะเตะตาไป

กลืนน้ำลาย อ่าอยากกินผ้าถุงครับ น้ำลายอยาก กินน้ำมนต์ คุณ คอแห้งอะไรตอนนี้ โอ้ย
คุณจูด้งยังไม่ได้อย่าไปเคี้ยวผ้าถุง อย่ากินน้ำมนต์
หลอกหลอกเล่นนะฮะ เออ เออนี่ไง
ไปดูข่าวนี้กันบ้างเวลาที่เราเนี่ยทำอาหารแล้ว
มันไม่ได้กินมันโมโหไหมฮะ

แต่จู่ก็โอ้โหหายทั้งหม้อเลย
มาทำอะไรที่นี่ นี่เลย
หม้อหม้อกูเลย อือหือ ต้มไก่กู เฮ้ยมึงเอามาได้ไงวะ
มึงขโมยมาได้ไงวะ ห่างจากร้านกูประมาณเจ็ดแปดโลมึงเอามาได้ไงที่นี่วะ
โอ้โหดูจากน้ำเสียงเขาเนี่ยท่าทางจะโมโหมากนะจูด้ง
โมโหดิครับโมโหแล้วเอามาไว้เนี่ยใกล้ๆกับร้านเขาเลยอะ
เล่าเรื่องราวนิดหนึ่งครับหม้อต้มไก่แสนอร่อยนี้ฮะ
ถูกทิ้งอยู่ริมทางห่างจากบ้านเขาไม่ไกลนะครับ
เจ็ดกิโลเมตรเออคลิปนี้เนี่ยเกิดจากว่า
ที่หายไปทั้งหม้อเลยนะครับ

เนี่ยวางอยู่ที่ข้างถนนเส้นบ้านตาเพชร

โอ้โหบิดมอไซค์ไปครับ เจอเจอ

งั้นดูหน่อยดูหน่อยว่าอะไรเหลือในหม้อบ้าง
ตักดูซิโกย มีอะไรบ้าง หมูมีแต่เครื่องเคียง
เนี่ยขิงขาตะไคร้ใบมะกรูดแต่ไก่เนี่ยไม่เหลือเลยเนี่ย
ถ้าเป็นสูตรแบบทางชนบทหน่อยนะ บางทีเขาจะใส่ใบนั้นด้วย เออ
สมุนไพร ใบยอดมะขามแหละ
ไม่ใช่ ไอ้ใบแฉกอะ ไม่น่าเลย
ทีนี้ซดน้ำกันอร่อยเลย เออ เออซดหมดหม้อเลย
นี่ฮะทางทีมข่าวก็เลยลงพื้นที่ไปถามนายอดิศักดิ์
ทรงสำเร็จนะครับเจ้าของหม้อต้มไก่
เขาบอกว่าวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกาที่ผ่านมาเนี่ย
คือคุณแม่เขาเนี่ยอยากกินต้มยำไก่ชน
เขาก็เลยนำไก่ชนหนักเกือบสองกิโลมาทำต้มยำ
แต่หลังจากนั้นครับเขาไปทำงานนะพอวันรุ่งขึ้นวันที่ยี่สิบสอง
แม่ถามว่าเอ้ยหนูเอ้ยต้มยำไก่ที่วางไว้น่ะ
อยู่ไหนล่ะแม่ไม่ได้กินเลย อ้าวแม่ไม่ได้กินเหรอ อืม
ก็เลยช่วยกันหาทั่วบ้านหาไม่เจอครับ

แต่เออแต่เอ๊ะมันไม่น่าใช่นะเพราะมันหายไปทางหม้อเลย

โอ๊ย หมา ที่ไหนมันจะเอาไป ทั้งหม้อ ค่ะ เออ ยก ไปยัง ไงเออหมาแล้วมันฆ่าไป ทั้งสองอันนะมันก็น่าสงสัย
แล้วโพสต์เฟซบุ๊กตามหาตอนสิบโมงแป๊บเดียวเท่านั้นฮะ
ตอนบ่ายมีคนทักมาบอกโอ้โหเร็วมาก
เหตุการณ์นี้ก็เสร็จแล้วก็เป็นเหมือนในคลิปอย่างที่คุณผู้ชมเห็น
เขาก็บอกว่าเนี่ยบอกโจรนะบอกว่าอยากให้โจรเห็นว่าข่าวนี้หน่อย

หม้อใครใครก็รักใช่ไหมจูด้ง

รักหม้อมากชอบเคาะชอบตีชอบซด

ฉกเนื้อหมูที่ตะก้าหน้ารถของมอเตอร์ไซค์อีกคันฉกไปหมดหมดเกลี้ยงเลยครับคนที่เขาเป็นผู้เสียหายเขาไปแจ้งความนะ
เรื่องนี้มันยอมความไม่ได้หรอกก็เลยไปแจ้งความและตำรวจเองน่าชื่นชมนะครับ
เห็นคดีแบบนี้แล้วคุณตำรวจเขาก็ตามให้และตามไปจับกลุ่มได้ถึงที่
สรุปเจอครับคนนี้นี่แหละฮะคนนี้คือนางสาวบุญช่วยเกรดวงอายุสี่สิบเจ็ดปีฮะ
โดนจับมาสอบสวนเลยนะแล้วเจ้าตัวก็ยอมรับสารภาพ
หนูนี่แหละค่ะบุคคลในคลิป ขโมยมาแล้วสามครั้งค่ะหนูรับสารภาพค่ะ
มีขโมยที่หน้าตลาดออมสินหน้าตลาดสดรอบเวียงและหน้าโรงเรียนบุญยวาสวิทยาลัย
โอ้โหเรียกว่าตระเวนเลยนะเธอบอกแบบนี้ว่าขโมยเนื้อหมูไปก็ไปแจกจ่ายให้พี่น้อง
ไม่ได้ไปขายหรอกค่ะแต่ทางเจ้าหน้าที่ไม่เชื่อและไม่ปักใจ
เพราะว่าเมื่อตรวจปัสสาวะของผู้หญิงคนนี้โอ้เต็มคาราเบล

นั่นแหละฮะก็คาดว่าผู้หญิงคนนี้น่าจะขโมยเนื้อหมูนั่นน่ะไปขาย
แล้วเอาเงินไปซื้อยาบ้ามาเสพ

เบื้องต้นนะครับตำรวจก็แจ้งข้อหารักทรัพย์
แล้วก็เสพสารเสพติดเอาไว้ก่อนนะครับ
โดนสองข้อหาเลยนะคะ ใช่เนี่ยไม่ดีนะครับลักขโมยเนี่ย
พาไปดูเรื่องนี้ขออภัยคุณผู้ชมที่กำลังทานข้าวอยู่ด้วยแล้วกัน
วางก่อนวางช้อนวางจานก่อนเพราะว่าผมจะพาไปดูเรื่องของคางคก
แต่คางคกตัวนี้เนี่ยเขาเขารับประทานลูกโป่งเข้าไปกินลูกโป่งเข้าไป
แต่ถ่ายไม่ออกถ่ายออกมานิดนึงจนต้องลำบากให้มนุษย์เข้าไปช่วยแบบนี้ครับ
คางคกตัวนี้มันมีสีเขียวๆตรงตัวไอ้เราก็เลย ว่าสงสัยมันกินอะไรเข้าไป
แล้วมันมันถ่ายไม่ออกแล้วเราก็เลยดึงดึงออกมา
ผลปรากฏว่ามันเป็นลูกโป่งทั้งลูกละ
เนี่ยเนี่ยที่เราดึง ดึงแบบ
ถ้าเราไม่ช่วยเราก็กลัวแบบว่า น้องถ่ายไม่ออกอะไรแบบ
หรือกลัวตายอะไรอย่างนี้เราก็เลยจับมาจับมาแล้วก็มาช่วยดึงออก
ดึงออกแบบ ดึงออกแบบท้องยุบลงไปเลยโห น่าสงสารมาก
ดึงออกเสร็จเราก็ปล่อยไปเลยบอกว่าอย่าไปกินอีกนะ โอ้ ดึงออก
มาจะยืดเลย โอ้ยดีนะไอ้เหลืองๆไม่ติดออกมา โอ้โหเหลืองๆคงเป็นผิวหนัง อะครับ คือ เสียวแทน พวก คุณเนี่ยโอ้โหดิฉันปิดตาข้างหนึ่งดูอยู่ในนี้ตอนเนี้ยคุณจูด้งมันเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย
เขาไม่รู้ว่าไอ้เขียวเนี่ยเขาอาจจะเข้าใจว่าเป็นอาหารหรือเปล่าก็เลย

เพราะว่าถ้าถ่ายเองผมว่าลำบาก

มนุษย์ก็เลยเข้ามาช่วยแบบนี้อันนี้ นะว่า เอ่อ โอ้ แปลกดี
เป็นคนที่จิตใจดีมากๆเลยนะครับ

แต่อย่างนี้คลิปนี้มันมีความสนุกอย่างหนึ่ง

มันมีมากมายหลายคอมเมนต์อะ

อันนี้ไม่ได้ทะลึ่งอะไรนะแต่อ่านตามคอมเมนต์จริงมีคอมเมนต์นึงบอกว่า
ลองดูซิลูกโป่งเนี่ย
มันยังเป่าลมได้อยู่บ้าง

เอามาเป่าลม โอ้โห

คุณผู้ชมใครที่ปวดหลังปวดเอว
บางครั้งบางคราไปหาหมอนวดเขาว่าหายใช่ไหม
แต่บางครั้งบางคราวมันไม่ได้เกิดจากอาการเรื่องของเส้นพงเส้นพริกอย่างเดียว
มันอาจจะเกิดเรื่องอาจจะเกิดจากสาเหตุที่ว่ามีเนื้องอกก็เป็นไปได้
อย่างเคสเคสนี้ครับ
ฝากเตือนกันนะคุณผู้ชมนะเรื่องปวดหลังอย่าปล่อยให้ชินนะฮะ
คนไข้คนนี้อายุห้าสิบปีเสร็จแล้ว
ก็คาดว่าจะแบบว่าปวดเมื่อยธรรมดา
เขาก็ทานยาบีบนวดรักษาแต่ไม่หายฮะ

ทางโรงพยาบาลก็เลยตัดสินใจ

เออต้องแบบ อาการหนักอะ แต่มันละเอียดแต่มันละเอียด
แต่มันละเอียดแล้วได้พบว่ามีก้อนเนื้อมันบดเบียดทับเส้นประสาท
อันนี้อันนี้เรื่องใหญ่แล้วนี่เห็นไหมไอ้วงกลมแดงนั่นน่ะคุณผู้ชม
นี่คือสาเหตุที่แท้จริงที่ทำให้เกิดอาการปวดอาการเมื่อยนั่นเองครับ ทำ
ถามว่าต้องทำยังไงทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญบอกเลยต้องผ่าตัดเท่านั้น
ก็ใช้เวลาผ่าตัดประมาณสักหนึ่งชั่วโมงแล้วก็เอาเจ้าก้อนเนื้อเจ้าปัญหานั้นออกมาจนได้นะครับ
สุดท้ายคนไข้ก็ใช้เวลาในการบำบัดฟื้นฟูตัวเองแล้วก็กลับมาดีได้เหมือนเดิม

หายปวดแววแต่ยังไงล่ะก็คือเหมือนกับว่าใช้เวลาอยู่พักนึงกว่าจะดีขึ้นนะครับ
เพราะฉะนั้นก็ฝากเตือนกันเนาะบางครั้งแค่รู้สึกปวดหลังหรือปวดเอวคุณอาจจะคิดว่าวันนี้คงจะแบบนั่งนานไป
หรือไปออกกำลังกายอะไรมาเลยทำให้เกิดอาการแบบนั้นลองสังเกตให้ดีถ้ามันเป็นบ่อย
ค่ะนะคะเพื่อที่จะได้ป้องกันหรือรักษาตั้งแต่เนิ่น
ไม่งั้นเนี่ยอาจจะหนักกว่านี้ก็ได้ครับค่ะได้เวลาแล้วค่ะ
ใครที่รอของกินอร่อยบริเวณกรุงเทพและปริมณฑลอยู่วันนี้นะคะ
ถูกใจแน่นอนค่ะเพราะเรามีเมนูขาหมูเย็นมาแนะนำ
อ่าจะอร่อยเด็ดขนาดไหนติดตามในช่วงสบัดรอบกรุง
น่ากินสุดไปเลย
นี่ค่ะนึกว่าเค้ก
เหมือนเยลลี่เหมือนวุ้นแบบนั้น

หมูเย็นสูตรโบราณเลยค่ะร้านนี้คือร้านขาหมูแช่เย็นตือคาตังนะคะ
อยู่ที่ตลาดน้อยถนนเจริญกรุงแขวงตลาดน้อยเขตสัมพันธวงศ์กรุงเทพมหานครนี่เอง
อาหารแบบนี้นะคุณชิสาคุณจูด้ง ต้องเป็นสูตรเก่าแก่นะ
ใช่นี่เขาว่าเลยร้านนี้ก็สูตรโบราณเป็นเจ้าแรกนะที่ขายขาหมูเย็นที่ตลาดน้อย
ความโดดเด่นคือเรื่องของรสชาติขาหมูที่เข้มข้นค่ะตุ๋นจนเนื้อขาหมูนุ่มนิ่มเคี้ยวง่ายไม่ติดฟัน
แล้วพอทำสุกเรียบร้อยแล้วนะเขาก็ใส่ถ้วยชามกลมแบบนี้ใช่ไหม
แล้วนำไปแช่เย็นให้น้ำซุปเนี่ยนะคะมันแข็งตัวกลายเป็นเยลลี่ดึงแบบนี้
ทำให้การรับประทานเนี่ยเพิ่มความอร่อยเนื้อสัมผัสอีกแบบหนึ่งที่ไม่ใช่การซดน้ำ

อุดหนุนไปได้นะจ๊ะร้านเปิดวันจันทร์ถึงวันเสาร์หกโมงเช้าถึงบ่ายสาม
ค่ะเราให้เบอร์โทรเอาไว้นะเป็นเบอร์มือเบอร์บ้านนะ ศูนย์ สอง สอง สาม สาม ห้า สี่ ห้า ศูนย์
คือถ้าสูตรของที่เนี่ยมันกินได้สองแบบมีสองน้ำจิ้มใช่ไหม

มีซีอิ๊วขาวกับที่เป็นแบบพริกหน่อย

แต่ที่บ้านผมเวลากินก็เป็นซีอิ๊วขาวนี่แหละแต่สับพริกขี้หนูซอยแล้วก็หอมแดงซอยลงไปด้วย

แล้วกินกับข้าวเหนียวร้อนอย่างสุโขทัยเนี่ยเขาเรียกว่าหมู
หมูหนาว หมูหนาวเพราะมันแข็งเย็นใช่ไหมคะ

เขาไม่หนาวหรอกเขามีคนกินด้วย

มีครับสะกิดยิ้มเนี่ยเวลาที่เราไปเจอด่านต่างๆเราก็มักจะระแวง

หน้าระแวงหลังแต่ด่านนี้บอกเลยว่าอารมณ์ดีมาก
อารมณ์ดีขนาดไหนติดตามในช่วง

สกิดยิ้ม โอ้โห คุณตำรวจ เต็มคาราเบลไปเลย โอ้ เออ

แต่ว่าพูดถึงเนี่ยเวลาเราทำงานเรามีความสุขแบบนี้มันก็ดีนะ
เออทำงานไปเต้นไป อย่างเราอ่านข่าวไปเต้นไปก็ดีเหมือนกันนะ

คุณลองไหม มันจะพูดรู้เรื่องนะ

เออนะแต่ว่านี่เป็นภาพน่ารักไงคือแบบเวลาเราขับรถเออรถติดติด
เดี๋ยวเจอตำรวจแบบนี้ ไหนฮะดูคอมเมนต์หน่อยคุณจูด้ง
นี่เขาบอกว่าทำให้คนขับรถยิ้มได้ อ่า
คนบอกน่ารักอะกดโป้งยกยกนิ้วให้เลย เออ เออ
เห็นแล้วยิ้มตามนะคะใครเครียดดีเออตำรวจทางหลวงอายุทยานะคะ
อยู่ที่อายุทยานี่เองนะครับ ใครผ่านไปผ่านมาก็ทักทายคุณตำรวจหน่อยละกัน
ใช่ครับนะก็ขอขอบคุณผู้ติ๊กต๊อกท่านนี้ด้วยนะครับ
ที่นำมาโพสต์นะครับยังอยู่ในเรื่องของการเต้น
พาไปดูนะฮะหนูน้อยคนนี้ที่หน้าเวทีหมอลำหน่อย
จะลีลาเด็ดขนาดไหนไปชมครับ
โอ้โห เต้นมันมาก โอ้โห นี่ครับเป็นไงอนาคตไกลนะครับ
ขนาดอายุเท่านี้ยังเต้นได้ขนาดนี้แต่สงสัยครับอันนี้เขาเรียกว่าชุดอะไรฮะ
เออแดนเซอร์เหรอ เรียกว่าชุดอะไร เป็นคล้ายๆเหมือนชุดนักรบสมัยโบราณ
ใช่เหรอ ไม่รู้ดิ นักรบเหรอ เป็นผ้าเหมือนผ้าเตี่ยวอะไรแบบนั้นน่ะ
ทำไมคุณสนใจอยากใส่หรือ อันนี้ซื้อได้ที่ไหนจะหาให้ภรรยาใส่ครับ
จะได้ไปเต้นกัน ทั้งคืน ครับ ใช่ เออ ไอเดียคุณดี เยี่ยมมากเลย

ใช่ช้างตัวเบอร์เรอเลยครับ
จะสนุกขนาดไหนแล้วจะมีกิจกรรมอะไรให้ทำบ้างนั้น
เดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดๆใน คู่กัดสะบัดข่าว ได้เวลาพาไปดูช้าง อู้ช้างน้อย
คู่กับสบัตรข่าว
ชอช้างชราครับเอ๊ะแต่จะมีกิจกรรมอะไรบ้างนั้นติดตามดูในช่วง
สบัดทั่วไทย
สวัสดีครับอยู่กับผมจูด้งนะครับในสบัดทั่วไทยเย้
และวันนี้ผมอยู่ที่บ้านชอช้างชราจังหวัดกาญจนบุรีครับ
วันนี้ผมมีภารกิจเกี่ยวกับน้องช้างมากมายเลยทีเดียว
แต่จะมีอะไรบ้างนั้นและจะท้าทายขนาดไหนตามผมมาเลยครับ
นี่แหละครับ เราเดินมาถึงที่ชอช้างชราแล้ว
แต่ก่อนที่เราจะไปเล่นกับน้องช้าง เราต้องมาทำความรู้จักกับพี่ไกด์ที่นี่ก่อน

บ้านชอช้างชราเนี่ยฮะที่มาที่ไปเป็นยังไงฮะ
บ้านชอช้างชาลาเราก่อตั้งตั้งแต่พศ
จุดประสงค์ที่พี่หมอกก่อตั้งครับมันจะเป็นสำหรับช้างแก่ที่ปลดระวังครับ
ตอนนี้เรามีประมาณสิบเอ็ดเชือกแล้วครับ
แล้วอย่างช้างที่มาที่นี่ครับเขามีปัญหาเรื่องสุขภาพอย่างไรบ้างฮะ
ช้างที่มาที่นี่ก็จะมีช้างตาบอดครับ
แล้วก็จะมีช้างเล่ร่อนที่เดินบนถนนนะครับ
พี่นิติครับอย่างนักท่องเที่ยวที่มาที่นี่เนี่ย
กิจกรรมที่เขาจะมาทำเนี่ยจะมีอะไรบ้างฮะ
กิจกรรมแรกคือเราจะป้อนอาหารช้าง
พานักท่องเที่ยวออกไปข้างนอกไปตัดอาหารให้ช้าง
แล้วก็หลังจากนั้นก็เราจะลงไปแม่น้ำเพื่อที่จะกวนข้าวเหนียวให้ช้างแก่ครับ

นั่นก็คือการให้อาหารช้างครับอะพี่นิติครับไปกันเลยครับ
มาครับกิจกรรมแรกนั่นก็คือการให้อาหารช้างนั่นเองครับ

ก็คือเราสามารถบอกบนสูง อ๋อ

โอ้ ตัวนี้สามารถบอกขอบคุณได้ครับ

ไหนประมาณนี้ฮะ ประมาณนี้ หั่นมัน
กวนข้าวเหนียวเสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปคือการปั้นนะฮะ

เราก็เลยจะต้องมาหาช้างเพราะว่าบนสูงเขาจะรู้เลย
เขาก็จะอ้าปากแล้วก็ใส่ไว้ในปากปุ๊บ

นี่แหละครับวันนี้ได้มาให้อาหารช้าง
แต่ว่าถ้าใครสนใจที่จะมาทำกิจกรรมแบบนี้ครับพี่นิติ

มาได้ที่บ้านชอช้างชาลานะครับ
ตั้งอยู่ที่เมืองกาญจนบุรีอำเภอเมืองตะบนวังด้งครับ
แล้ววันนี้ผมจูด้งและสะบัดทั่วไทยขอลาไปก่อน

เดี๋ยวคุณจะมีอาบน้ำกับช้างด้วยไหม
ใช่อาบน้ำกับช้างด้วยรับรองสนุกแน่นอนครับ ค่ะ
ติดตามนะในสบัดทั่วไทยค่ะ
เอาล่ะคุณผู้ชมครับไปดูเรื่องนี้กันหน่อย
สุนัขสุนัขมันแย่งความรักกัน
แหมพระรูปนี้กอดเจ้าตัวน้อยและตัวใหญ่

ว่าแต่มันจะทำยังไงต่อเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดๆได้
มาดูเรื่องนี้กันหน่อยสุนัขเนี่ยนะ
มันต้องการต้องการความรักจากคนจริง
อย่างเช่นหลวงพ่อรูปนี้นะครับท่านเนี่ย

แต่ไอ้เจ้าสุนัขตัวใหญ่ที่แบบว่า

มันอิจฉาแล้วมันจะทำยังไงไปดูกันครับ
โอ้โห
ตัวน้อยแย่งความรักจากฉัน
เนี่ยมันยอมที่ไหนล่ะเห็นไหม
พระท่านก็อุ้มตัวเล็กอยู่ใช่ไหม

ก็หมาน้อยอะนะคะมีตัวอ่อนอยู่
แล้วสักพักเจ้าหมาใหญ่มันยอมที่ไหนล่ะ
ขอขึ้นไปอยู่ด้วยตัวหนึ่งเด้

เออ แล้วกระโดดมาโอ้อยู่ใน

กินหัวไอ้ตัวน้อยเฉยเลย

เห็นนะ มันงับด้วยความรักความเอ็นดูแหละฮะก็
ภาพความน่ารักเอามาให้ดูกันแบบนี้นะคุณผู้ชมนะ
หลายคนมาคอมเมนต์กันเยอะนี่นี่บอก

นี่สาธงสาธุก็มีเหมือนกัน
หมาหยอกหมาก็เป็นอย่างนี้นี่แหละครับ
เออนะเพิ่งเห็นเหมือนกันนะ
นี้ลากันไปด้วยภาพแมวช่วยมนุษย์ทำงานครับ ครับ
รายการต่อไปนะฮะเปิดปากกับภาคภูมิรออยู่

สบัดข่าวประกัดกันให้สะบัดในทุกข่าวอารมณ์ดีกัน
ทุกบายกับผมนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่พลาด
ในทุกช่องทางออนไลน์ และอย่าลืมนะครับ สามารถรับชมกันแบบสดๆได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ